อย่างที่บอกคืออยากขอโทษน้องใน ในที่ว่า ไม่คิดให้ดีก่อนนะคะ
ไม่จำเป็นต้องแบบร่างก็ได้คือแบบอยากได้มาทำบุญแค่นั้นนะคะ
ถ้าเกิดอยากขอก็ อยากแบบ ขอแบบเริ่ม เริ่มชีวิตเนี้ยค่ะ แบบ
ไม่ต้องแบบมามาถามอะไรประมาณนี้แล้วอะค่ะ
คืออยากมีการแบบ เขาเรียกว่าไง เป็นส่วนตัวอะค่ะ เป็นของทางครอบครัวค่ะ
อยากพูดอะไรกับพี่ๆเขา
ก็อย่างแรกก็อยากขอโทษอะค่ะ ขอโทษทาง พี่ๆนักข่าวทาง พี่ๆตำรวจแล้วก็ทุกทางเงี้ยค่ะ
ที่แบบว่าทำให้มันวุ่นวายอะค่ะ แล้วก็แบบอยากขอ อืม
หลังจากนี้อะค่ะ อยากให้แบบ อยากอะไรอะ
เกี่ยวกับเรื่องคดีอะค่ะ อยากแบบให้ให้ไปถางทำ
ทางตำรวจอะค่ะ แบบอย่าอย่ามาเขาเรียกว่าอะไรอะ
อย่ามาแบบวุ่นวายกับของครอบครัว คือเขาเรียกว่า
คือเขาเรียกว่าไงอะมันมันไม่มีแบบการเป็นการส่วนตัวของทางครอบครัวหนูอะค่ะ
พี่ถามเรื่องของการค้นหาหน่อยนะตอนนี้เนี่ย มีมีการไประดมค้นหาที่ คือหัวมึงลงหน่อย
ที่จุดที่น้องบอกตรงตรงกอไผ่ตรงนั้นนะฮะ ค่ะ
เรายืนยันว่าเราเอาน้องไปวางไว้ตรงนั้นถูกต้องไหมฮะ
ใช่ค่ะ ก็คือบริเวณนั้นเลย ใช่ค่ะ บริเวณตรงนั้นเลย
ตอนที่เอาไปเนี่ยน้องยังมีสติอยู่หรือว่ายังไงไหมฮะ
ตัวหนูหรือตัวน้องต่อค่ะ ตัวน้องต่อคือเสียชีวิตแล้วค่ะ ตัวน้องต่อ
ตอนนั้นเสียชีวิตแล้ว แต่ ก็ยืนยันว่าตรงนั้นจริง ๆ ไม่มีตรงอื่น แล้ว ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นการโยนหรือวางคะนิ่ม เป็นการโยนค่ะ ใช่ค่ะ เป็นการโยนลงไปในน้ำ
ตอนโยนลงไปนี่คือจมไหมหรือว่าติดอยู่บนผักตบ อืม คือจมค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นน้องต่อใส่เสื้อผ้าสีไหนลักษณะแบบไหนฮะ เป็นลายเหมือนทางม้าลายอะ
ลายขวางอะค่ะ ค่ะ สีขาวดำค่ะ ลายขวาง สีอะไรครับ สีขาวดำ
มีแพมเพิร์สไหม มีแค่เสื้อลายลายขาวดำคาดขวางค่ะ
แล้วก็แพมเพิร์สแค่นั้นค่ะ ค่ะ แพมเพิร์ส แพมเพิร์สที่ค้นหาเมื่อคืนนี้เราได้เห็นข่าวไหม
เห็นข่าวแต่ยังไม่รู้อะไรเลยค่ะ แล้วเราคิดว่าจะเป็นของน้องไหม
ก็คือตัวหนูยังไม่เห็นด้วยอย่างเงี้ยค่ะ หนูใช้แพมเพิร์สยี่ห้ออะไรคะ?
ที่หนูใส่ให้ลูกอะ เป็น Molfix ค่ะไซส์ M Molfix ไซส์ M
น้องนิ่มครับขอโทษครับอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้เราตัดสินใจเอาน้องไปโยนทิ้ง
ก็คือกลัวค่ะ กลัว กลัวอะไรครับ กลัวอะไรคะกลัวที่ว่าจะแบบจะโดนว่าอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
สรุปเกิดอะไรขึ้นนะคะน้องนิ่มในวันนั้นที่บอกว่าหนูกลัวมันเกิดอะไรขึ้นก่อนไหมคะ
ก็คืออย่างที่บอกคือน้อง น้องหงายหลังอะค่ะ แล้วแล้วแล้วพุทธไม่ได้ยินเลยเหรอครับ?
น้องไม่ร้องเหรอครับหรือว่ายังไง ก็ให้ไปถามทางทางตำรวจดีกว่า
นิ่มๆคะที่ว่าก่อนที่จะเอาน้องไปทิ้งอะหลังจากที่น้องหล่นมันนานแค่ไหนก่อนที่หนูจะเอาไปทิ้งอะค่ะ
ก็ หนูว่าไปถางทางตำรวจโอเคกว่า ณ ณ ตอนนี้เราอยากให้เจอน้องมากที่สุดไหม?
ก็เอามาทำบุญดีกว่า ใช่ค่ะอยากได้น้องกลับมาใช่ไหมครับ?
ถ้าเกิดวันนี้บอกน้องได้อยากบอกอะไรกับน้องบ้าง ก็คืออยากขอโทษอะค่ะ
ที่ว่าวันนั้นทำอะไรโดยไม่คิดอะค่ะ ไม่คิดให้ถี่ถ้วน อืม ถ้าเกิดอยากขอก็ อยากแบบ
ขอแบบเริ่ม เริ่มชีวิตเนี้ยค่ะ แบบไม่ต้องแบบมา มาถามอะไรประมาณนี้แล้วอะค่ะ
คืออยากมีการแบบเขาเรียกว่าไงเป็นส่วนตัวค่ะเป็นของทางครอบครัวค่ะ
นิ่มอยากเรียนหนังสือไหม ก็อยากค่ะ อยากใช่ไหมอยากกลับไปเรียนหนังสือ
ใช่ค่ะ สิบเจ็ดค่ะ อายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย ได้ ได้มีโอกาสอ่านอ่าน
ข้อความที่น้องนิ่มเคยให้สัมภาษณ์กับมูลนิธิกระจกเงาอะค่ะเกี่ยวกับ
เรื่องราวความฝันของน้องนิ่ม น้องนิ่มอยากอธิบายเพิ่มเติม
จากข้อมูลนั้นไหมคะ ก็ตามข้อมูลเลยค่ะ คือไม่กล้าฝันแบบ
ทำงานเป็นทางตำรวจทางคุณหมอเงี้ยค่ะ ก็คือแบบ อยากให้ อืม
เขาเรียกว่าไงอะ ให้มีรายได้ ใช้ก็พอแล้วอะค่ะ อืม อืม ทำไมถึงไม่กล้าฝัน คือเรามองยังไง? ก็คือมัน ครอบ ทางครอบครัวของหนูก็ไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าไงอะ ไม่ได้มีเงินส่งไปไกลขนาดนั้นน่ะค่ะ นี่ในเรื่อง
เงินเพื่อนเราคราวเดียวกันที่มีทางเดินชีวิตคล้ายกับเราแล้วเขา
เจอทางตันเหมือนกันกับเราครับ หลังจากที่เราประสบปัญหาที่เจ
หรือตอนนี้ ก็อยากให้ทำอะไรก็คิดให้ดี

สิ่งที่จะเกิดมาตามหลังอะค่ะ
บทเรียนครั้งนี้ที่นิ่มได้รับนี่คือ

ก็คือใหญ่ที่สุดในชีวิตแล้วค่ะ อืม อืม
งั้นพี่ขอถามบ้างได้ไหมใน ฐานะนักข่าวนะ ค่ะ

พี่หรือหลอกทุกคนอีกหรือเปล่า อยากให้นิ่มพูดนิดนึง ถ้าไม่อยากพูดไม่เป็นไร

คือหนูได้รับบทเรียนจากสิ่งที่

พูดความจริงไปแล้วค่ะ ก็คือยืนยันว่า

ลงน้ำตรงนั้นค่ะ ณ ณ ตอนนี้นิ่มอยากจะ
อะไรกับน้องต่อเป็นเป็นครั้งสุดท้ายเผื่อเขาอยากเผื่อเขารับรู้ในสิ่งที่นิ่มกำลังจะพูดถึงอะค่ะ

ใน ในที่ว่า

คือแบบอยากได้มาทำบุญแค่นั้นนะคะ
นิ่มครับระหว่างสายใยความรักระหว่างแม่กับลูก

ความรักที่ นิ่มมี

นี่วันนี้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเนี่ย สังคมก็

ข่มขู่ระหว่างสอบสวนไหมคะ หรือว่ามันมีการใช้คำยังไงกับหนูไหม?
ทำให้เราไม่สบายใจ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีไหม? เออ คือเล่าได้
คือหลายคนสงสัยว่าทำไมตำรวจพูดกับหนูสอบกับหนูมาหลายวัน
ทำไมหนูไม่ยอมพูด แต่ดันมาพูดกับพี่ หรือพูดให้ข้อมูลกับพี่หมอหนึ่ง
เออ อยากให้นิ่มอธิบายนิดนึงขอขออนุญาตถามนะคะ
ขอบขอบคุณนะคะ ตามนี้เด้อ จ้าขอบคุณจ้า
บายใจขึ้นเนอะโอ เค แล้วน้องได้ได้ ให้เพิ่ม เติมอะไรในการค้นหาบ้างไหม อยากอยากให้อะไรในการค้นหา
ถ้าเผื่อจะหาเจออะไรเงี้ย หนูอยาก พูดอะไร เพิ่มเติมไหม หรืออะไรอย่างเงี้ยไหมคะ ก็ ก็ คือหนูก็ไว้ตรงนั้นแค่นั้นนะคะ
ที่ที่เขียนแผนที่บอกพี่เนี่ยนะ ใช่ค่ะก็คือแค่นั้น เราตัวนั้น
น้ำมัน แรง หรืออะไรเงี้ย หนูหนูอยากจะบอกอะไรเพิ่มไหมเผื่อมันจะหาเจอ เห็น ลุงหาเองคือตอนนั้นด้วยความที่มืดด้วยอะ
คือหนูก็ไม่รู้ว่าน้ำมันขึ้น สูง หรือว่า ประมาณ ค่ะ อ่าเดี๋ยว พี่จะลื้อป่านั้นอยู่ ตอนนั้นมืดด้วย มันมีกอผักตบอะไรไหมลูกตรงนั้นนะคะ
คือมันก็มี มีกอนะคะ แต่ว่า เขาเรียกว่าไงอะ มันก็ลงน้ำเลยอะค่ะ
คือมันมีเสียง คือได้ยินเสียงเป็นตัววัตถุลงไปในน้ำเลยถูกต้อง ไหมคะเนี่ย ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
หนูปล่อยจ่อมลงไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวมีลุงเขาบอกเขาจะลื้อหาให้
ก็เขาเรียกว่าประมาณที่หนูโยนผ้าสีส้มอะค่ะ

ใช่ค่ะ ประมาณประมาณนั้น ไม่ไม่ได้ ไม่ได้ โยนลง น้องนี่ วินาทีที่หนูเดินหันหลัง

ที่นั้น เนี่ยเป็นยังไง
ไม่

อ๋อเดี๋ยวค่ะ ค่ะ อืม อะโอเค ไปขอบคุณค่ะ อ่าโอเค ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณ ค่ะ